อีกเรื่องหนึ่งช่วงนี้ขายของออนไลน์ก็ขายดิบขายดี
คนสั่งก็สั่งกันไปสนุกมือ
คนส่งสิคะก็อาจจะต้องกุมขมับเล็กน้อย
เพราะบางทีเนี่ยสถานที่ที่ไปส่งไม่คุ้นเคย

คนคนนี้เขามีวิธีการส่งแบบไหน
หรือว่าเขาจะเจอสถานการณ์อะไรที่ทำให้ปวดหัว
ไปช่วยลุ้นให้กำลังใจเขาหน่อยค่ะ พี่เขาบอกว่าหมุดตรงนะครับ พี่อยู่ไหนครับ ตามหมุดเลยน้อง ตามหมุด โอเค ตามหมุด โอเคโอเคเลย ตามหมุด ตามหมุดเลยน้อง ตามหมุดเลยน้อง ตามหมุดเลย จะลงไปไงเนี่ย อยู่ไหนเนี่ย
คุณชิสา อธิบายก่อนอย่างหนึ่งตามหมุดตามหมุดคืออะไร
คือเวลาที่คนที่เขาส่งของจะไปส่งเนี่ย
เขาต้องดูแผนที่ปลายทางว่าคนสั่งอยู่ที่ไหน
ก็ฝังโลเคชั่นให้คือปักหมุดนั่นแหละ
ปากหมุดให้เลยว่าฉันอยู่ตรงนี้คุณส่งของคุณมาที่นี่
ทีนี้พนักงานส่งของก็ไปตามแผนที่นั่นแหละ
มาถึงตรงนี้มันกลางสะพานกลางแม่น้ำ

แต่หมุดอยู่ตรงนี้ คุณลูกค้าก็บอกมาตามหมุดเลยพี่มาตามหมุด
คนส่งก็ผมก็ตามหมดแล้ว
ผมรู้แล้ว คนส่งเนี่ยจะต้องเป็น ชาละวันแน่ๆเลย
แล้วมีมีที่อยู่อาศัยอยู่ในวังบาดาน

ข้าวมันไก่เปล่าเพราะงั้นคนไปส่งต้องโดดลงไปในน้ำเพื่อเข้า
ไปยังวังของชาลวัน คุณนี่ก็ช่างจินตนาการ จะยากเกินไปบอกเขาขึ้นมา
กินบนบก ไม่ ไม่น่าใช่
อาจจะเป็นชาวประมงหรือเปล่า

คงไม่เข้าใจหรอกถ้าถามไปนะ

แต่คืออย่างนี้บางทีหมุดมันก็คลาดเคลื่อน
พี่เขาอาจจะอยู่ริมน้ำก็ได้

หรือถ้าไม่ได้โทรศัพท์ดีกว่าคุณจะได้รอดปลอดภัย
คนส่งก็ส่งปลอดภัยคนรับก็ได้ของถูกใจแน่นอนนะคะ

เป็นห่วงค่ะเป็นห่วงหน้าจอโทรศัพท์พี่เข้ามาได้